มาดูแนวทางการยกระดับพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศไทยกันบ้างนะครับ
วันนี้เองก็มีความคืบหน้าการประชุมเกิดขึ้น
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ร่วมการประชุมพัฒนาผู้นำและพัฒนาการศึกษา
โครงการนี้ครับคุณผู้ชมจะสอดคล้องไปกับการประสานพลังประชารัฐ
ที่จะเน้นพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสร้างผู้นำรุ่นใหม่ที่มีความพร้อมรอบด้านนะครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะหัวหน้าทีมภาครัฐในโครงการสานพลังประชารัฐ ด้านการศึกษาพื้นฐานและการพัฒนาผู้นำ
ประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการผู้นำเพื่อการศึกษาการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ Connect อี ดี นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมรอบด้านแก่ผู้นำรุ่นใหม่รุ่นแรกจำนวน ห้าร้อยห้าสิบ คน จาก สิบสอง องค์กรผู้ร่วมก่อตั้งโครงการ พร้อมกับเปิดเผยด้วยนะครับว่า
งานด้านการศึกษาเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนนั้นต้องร่วมมือกันดำเนินงานอย่างจริงจัง
จึงจะบรรลุยุทธศาสตร์การศึกษาชาติ เข้าไปในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วย
ซึ่งโครงการนี้ก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่จะทำให้การพัฒนาการศึกษาของประเทศนั้นยั่งยืนต่อไปนะครับ
ไปฟังเสียงของพลเอกดาพงศ์ครับ
นักเรียนนะเก่งขึ้นเนี่ย เก่งขึ้นดีขึ้น คือ
นักเรียนก็จะรับการดูแลในในสิ่งที่ควรจะ
การให้ความรู้ในสิ่งที่ควรจะให้ความรู้
การอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับ
ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ
ทั้งจากภาครัฐเอกชนและประชาสังคม
ร่วมเสริมองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์และก็น่าสนใจ
เช่นเรื่องจิตวิทยาเด็ก
การจัดการเรียนการสอนแบบเด็กนักเรียนเป็นศูนย์กลาง
การฝึกสมองเด็กไทยให้รักการเรียน
ขณะที่ผู้บริหารระดับสูงจาก สิบสอง องค์กรเอกชน
แบ่งปันประสบการณ์สร้างแรงบันดาลใจ
ก่อนจะลงปฏิบัติงานในพื้นที่จริง
เพื่อสนับสนุนและร่วมวางแผนพัฒนาโรงเรียน
กับผู้นำของโรงเรียนตามแนวทางยุทธศาสตร์ สิบ ด้าน
ในการยกระดับการศึกษาไทยสู่มาตรฐานสากลครับ